สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะบ้านเรามีฝนตกหนักตกไม่ขาดสายค่ะคุณผู้ชม
เนื่องจากอิทธิพลของมรสุมฝนประจำฤดูนะคะซึ่งหลังจากวันนี้นะคะ
ไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้าฝนจะตกหนักขึ้นไปอีกค่ะ
เพราะว่าลมตะวันออกลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันและประเทศไทยมีกำลังแรงค่ะ
วกกับตอนนี้ยังคงมีห่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศลาวนะคะ
ดึงให้มรสุมของประเทศไทยเนี่ยมีกำลังแรงนะคะ
ส่งผลให้ฝนในประเทศไทยตกเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเลยนะคะคือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ
ระวังฝนตกหนักฝนตกสะสมและอันตรายที่จะเกิดจากฝนตกหนักค่ะ
ส่วนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ รัฐแอริโซนาต้องเผชิญกับไฟป่าครั้งรุนแรงค่ะคุณผู้ชม
กินพื้นที่ไปแล้วกว่า สองร้อย ตารางกิโลเมตรนะคะ
และถือเป็นไฟป่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาขนาดนี้
คาดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยสหรัฐยังคงต้องเผชิญกับอากาศที่ร้อนและแห้งต่อไปด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ